ด้วยสถานการณ์ตอนนี้หลายคนก็เข้าใจกันดีแหละค่ะ
แต่ว่าบางงานบางกิจกรรมก็มีการงดการจัดกิจกรรมไป
แต่ว่างานบุญงานนี้ค่ะคุณผู้ชมเขาไม่ได้งด
แต่ไม่ได้งดเองเขาก็มีมาตรการในการเขาเรียกว่าเหมือนจัดงานที่มันแบบว่าปลอดภัย
คนร่วมงานเองก็ต้องสวมใส่หน้ากากอนามัย
และที่สำคัญเขามีการเว้นระยะห่างแบบนี้

จองเลยค่ะใครจะอยู่ช่องไหนคุณเข้าช่องไปเลย
ช่องเขาก็จะตีช่องไว้ห้ามห้ามเพื่อนเข้านะ
เป็นการป้องกันเบื้องต้นตามมาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า
ทางเจ้าภาพการจัดงานเนี่ยก็ตีกรอบเลยค่ะ
ตีกรอบเอาไว้ให้แต่ละคนที่มาร่วมงานเนี่ยเต้นกันไปเต้น
คุณอยากเต้นคุณเต้นเลยแต่ อยากเข้าใกล้กันเต้นอยู่ในวงนะเต้นอยู่ในกรอบนะอืมอ่าฮะ
อย่าเข้าไปหาเพื่อนนะเต้นใครเต้นมันนะ
มันเป็นที่มาของคำว่าเ ต้นในกรอบ ของจริงว่า ถูกต้องค่ะ
ถูกค่ะคุณค่ะแล้วนอกจากนี้นะคะ
คือเขาจะมีเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้ามาดูแลเห็นไหม
ผู้ที่ร่วมงานเองเข้ามาคุณต้องวัดอุณหภูมิก่อนแล้วก็สวมใส่หน้ากากอนามัย
ตลอดเวลาคุณจะสนุกกันได้แต่ต้องปลอดภัยด้วย
ก็ถือว่าเป็นการช่วยป้องกันได้เบื้องต้น
ใช้คำว่าเบื้องต้นแล้วกันก็จริงแล้วถ้าเป็นไปได้นะคะ
ช่วงนี้ก็หลีกเลี่ยงที่จะไปอยู่ในพื้นที่ที่คนเยอะหรือพื้นที่เสี่ยงก็จะดีมากเลย
แล้วก็ไปไหนมาไหนก็สำคัญแหละว่าเรายังคงต้องสวมใส่หน้ากากอนามัยกันอยู่ล้างมือกันบ่อย
ระยะห่างเนี่ยเว้นได้เว้นกันไปเลยยืนห่างกันอย่างห่วงได้แน่นอนนะจ๊ะ
เอาล่ะ เห็นแบบนี้แล้วก็ฝากเตือนกันเอาไว้เนาะ